ร้อยเอ็ดยายติดใจมากนะคะหลานชายวัยสิบหกปีเป็นลูกครึ่งค่ะ
อยู่บอกเดี๋ยวขอไปส่งแฟนที่บ้าน
ขี่รถไปส่งแฟนสองทุ่มครึ่งหายไปเลยไม่กลับมา
สุดท้ายกลายเป็นศพอยู่ในร่องน้ำนะคะ
ร่องน้ำอีกแล้วแต่ที่ยายติดใจคืออะไรรู้ไหมคะ
ใบหูที่ด้านขวาต้นแขนขวาแล้วก็ข้อมือขวา

ตกลงว่าหลานเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหรือโดนใครฆ่ากันแน่ค่ะ
ยายร้องไห้แบบแทบขาดใจเลยนะคะ

หลานชายขึ้นมาจากน้ำค่ะ
คือยายสงสัยบอกเนี่ยทำไมมือถึงมีเลือด
ทำไมที่ข้อมือถึงมีเลือดออกล่ะ
คือตอนแรกเนี่ยคนบอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุรถล้ม

แต่ยายบอกทำไมที่มือเหมือนถูกฟันอะ

ตรงนี้เป็นสะพานข้ามห้วยนะคะ
ที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
กู้ภัยนำร่างนายนิโคลัส

ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นมีแผลจริงค่ะคิง
มีแผลฉีกขาดที่ข้อมือขวาสามเซนติเมตร
ข้อพับแขนขวา ห้า เซนติเมตร
แล้วก็ที่ศีรษะข้างใบหูอีกสามเซนติเมตรค่ะ

ก็เลยจอดรถลงไปดูกันแล้วโทรแจ้งกู้ภัย
ลองดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ โอ้ย มีคนปะคนอยู่ไหนอะ คนอยู่ไหนบุ คนกระเด็นบ่ เสยดากกูซะเนาะ
นี่ค่ะคลิปนี้พลเมืองดีเขาขับรถผ่านมา
พอดีก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นถนนแจ้งสนิทนะคะเวลาสองทุ่มครึ่งอะค่ะ

อนด้าเวฟสีน้ำเงินดำล้มอยู่บนสะพาน

โทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจสพธวัฒน์บุรี
เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์นะคะลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะ
มีตำรวจนำสเปรย์สีขาวมาพ่นตามจุดที่เห็นร่องรอย
รถมอเตอร์ไซค์ผู้ตายเสียหลักล้มแล้วนะคะ
รวมถึงตรงคอสะพานที่มีแผ่นสะท้อนแสงถูกชน
บิดเบี้ยวระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตรด้วย

ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของคลิปก็คือคนเมื่อคืน

เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับกระบะมาจากอำเภอเมือง

จังหวะที่ขับมาใกล้กับสะพานจุดเกิดเหตุ

เห็นประกายไฟรถมอเตอร์ไซค์ทะไหลไปกับพื้น

เพราะถ้ามีรถคันอื่นด้วยก็น่าจะเห็นไฟท้าย

ไม่เห็นคนอื่นขี่รถคันไหนมาเลย
ไม่เห็นว่ามีการเฉียวชนกันด้วย

เขาก็เลยให้ภรรยายกมือถือ ถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย ครับ
ตอนที่เราเห็นประกายไฟคือ ไม่ได้มีใครตามหลัง เห็นคันเดียว
ใช่ก็มีแต่เราเราคันแรกเลยนะ
ประมาณร้อยเมตรเราเห็นแล้วก็เออชะลอแล้วก็เปิดไฟมาหมากไว้

งั้นแสดงว่าตอนตอนที่รถแฉลบไปเนี่ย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

อ๋อ เพราะพี่เพราะพี่เพราะพี่เห็นกับตา เออ
ใช่ก็ประมาณนี้ร้อยเมตรเหรอ

ช่วงบ่ายนะคะครอบครัวของผู้ตาย

กลับมาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านแล้วนะคะ

ให้กับหลานนะคะ

มีการวางขันห้าแล้วก็โปรยเหรียญ
ซื้อทางให้กับวิญญาณตามความเชื่อนะคะ

ยายบอกยายติดใจติดใจมากด้วย
เพราะว่าแผลที่แขนขวาของหลานเนี่ย

มันไม่เหมือนแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเลย

ก็ล้มอยู่ห่างจากจุดพบศพตั้งไกล

ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
เจอกับผู้ชายคนเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราสัมภาษณ์อะ

พอคุณยายบอกได้คุยก็เข้าใจแล้ว

ผลชนสูตรจากคุณหมอก็อธิบายไว้ละเอียด
ตอนนี้ครอบครัวก็ยอมรับอะค่ะ

พอดีแต่ว่าพอแต่เพิ่นเอามาแล้วก็เพิ่นก็ยืนยันว่า

เพิ่นเพิ่นซอยเต็มที่ตอนแรกบ่บ่

ก็เลยเอาเพิ่นได้เอาคลิปให้ว่าบ่ได้มี
คืออุบัติเหตุไม่ใช่เหตุฆาตกรรมค่ะ